ก็มีสองเรื่องในสภาที่อยากสรุปตอนนี้ก่อนนะ

คือหนึ่งหลังจากหาลือกันแล้วบรรยากาศเนี่ย
กว่าจะครบองค์ประชุมเนี่ยนานมาก

สวไปแต่ไม่ร่วมลงชื่อ
จนกระทั่งคุณวิโรจน์บอกสวจำชื่อตัวเองไม่ได้หรือเปล่าเลย

พอครบสามร้อยเจ็ดสิบกว่าเสียงประธานก็เปิดสภา

เปิดการประชุม คุณรังสิมันต์โรมก็ยกมือขึ้นขอเสนอญัตติด่วน

ญัตติด่วนเนี่ยคือเสนอได้เลยตามเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และมีผู้รับรองครับ
ญัตติด่วนที่ว่านั้นก็คือ ให้สภาทบทวนมติที่ลงไปวันก่อน
ว่าการโหวตนายกเนี่ยมันเป็นยติเป็นข้อบังคับ
หรือเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ซึ่งสภาลงว่าเป็นไปตามข้อบังคับ
มติเสียงส่วนใหญ่นะถือว่าเป็นญัตติค่ะ
ซึ่งนักวิชาการมากมายคณะนิติศาสตร์ร้อยกว่าคน
รวมทั้งอาจารย์ปริญญาเป็นหัวหอกเนี่ยครับ
บอกว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นบรรทัศน์อย่างนี้
มันจะสอนหลักทางกฎหมายกันไม่ได้
อาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกไม่รู้จะสอนยังไง
คืออยู่คุณไปเอามติมาเหนือกว่ารัฐมนูล

ฉะนั้นเขาก็ยื่นที่จะให้ทบทวน
ประธานสภาบอกว่าในเมื่อเรื่องมันอยู่ในมือศาลแล้วเนี่ย
ก็รอสารเถอะเพราะเดี๋ยวสารตัดสินอย่างหนึ่งอย่างใดออกมา
แล้วที่เราตกลงไปล่วงหน้าเนี่ย มันจะมันจะมีปัญหา
ดูเหมือนว่าประธานกำลังตัดบท
แต่ว่าคุณรังสิมันโรมเนี่ยยังยืนยันที่จะให้พิจารณาเรื่องนี้

จริงเนี่ยพิจารณากันเถียงกันไปเถียงกันมา
มติ ที่โหวตก็ฝ่ายฝ่ายที่ชนะเดิมก็คงชนะอยู่ดี
แต่ว่าให้อาจารย์ปริญญาออกความเห็นตรงนี้
เพราะอาจารย์ปริญญาเขามีมุมว่า
รัฐสภาก็ยกเลิกหรือไม่ยืนยัน นะครับอยู่ที่การตั้งประเด็นในตอนโหวตนะฮะ
ถ้าหากรัฐสภาแบบว่าไม่เอาละ
เราฟังเสียงทักท้วงของคณาจารย์นิติศาสตร์
จากผู้คนในวงการกฎหมายเขาบอกว่าทำงี้ไม่ได้
ไปเอาข้อบังคับการประชุมของตัวเองเนี่ยมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูลได้ยังไง
ทำไมครับเพราะจะงดใช้ข้อไหนเมื่อไหร่ก็ได้
คือเป็นเรื่องของสภาลงมติกันข้อนี้ไม่ใช้ตอนนี้
ข้อนั้นไม่ใช่ตอนนี้ยังไงก็ได้มันใช้แค่ภายใน
ขณะที่การเลือกนายกเนี่ยนะครับมันเป็นกระบวนการที่มา
ตั้งแต่ตอนเลือกตั้งสส
พอเลือกสสเนี่ยเพื่อให้สสไปเลือกนายก
ประชาชนจึงเลือกนายกพร้อมกับเลือกสอสอ
อันนี้กระบวนการเสนอชื่อเนี่ยนายกเนี่ยเป็นกระบวนการที่
เป็นไปตามรัฐธรรมนูลโดยกระบวนการที่ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตย
การที่รัฐสภามาลงมติว่า
การเสนอชื่อนายกเนี่ยนะเป็นญัตติตามข้อบังคับ
และดังนั้นจึงเสนอได้แค่ครั้งเดียว
เนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกเสนอได้กี่ครั้ง
ใช่ไหมครับทีนี้เรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะครับก็คือว่า

แต่มันคือความบิดเบี้ยวไปของการทำงานของรัฐสภา ครับ
คือว่าง่ายคือมันเป็นมาตรฐานนะครับที่บอกว่า
จากนี้ไป รัฐสภาเนี่ยจะตีความข้อบังคับของตนเองข้อใดข้อไหน
ให้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ก็ได้

คือคือดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ต้องทบทวน นะครับ ครับ
เรื่องคุณพิธาจะกลับมาเสนอใหม่หรือไม่เนี่ยผมว่าคงไม่ง่ายแล้วแหละ ครับ
เพราะมันตอนนี้เนี่ยการตั้งรัฐบาลอยู่ในมือเพื่อไทย ใช่ไหมครับ อ่าฮะ
ดังนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องคุณพิธา ครับ
รัฐสภาต้องพิจารณาทบทวนครับว่าเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้
ทีนี้ที่ผมบอกอาจารย์ท่านอาจารย์วันนอร์อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคือว่า
คือรัฐสภามีมติอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ทบทวนให้หมด
พอตกไปในเหตุ เหตุแห่งการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็หมดไป
ผมอธิบายอย่างนี้ครับคือ ท่านอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะครับ
เผื่อท่านได้ฟังอยู่ คือศาลครับ แต่ท่านทำหน้าที่อยู่นะ
ศาลท่านยังไม่รับไว้พิจารณาด้วยซ้ำไป

ว่าไปหาข้อมูลเพิ่ม เติมเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ รอบคอบให้ รอบคอบ ครับ

ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ถ้าหากว่าศาลยังไม่รับเนี่ยนะครับ
ผู้ตรวจการก็เป็นฝ่ายถอนเองยังได้เลย
บอกว่าไม่มีเหตุในการต้องร้องต่ออีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าสภาเขายกเลิกมตินี้ไปแล้ว
ใช่ไหมฮะ ทีนี้ ไอ้ถ้า ครับ

นะครับแล้วเกิดศาลก็บอกมันขัดรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ย

อาจารย์วันนอร์ก็จะลำบากด้วยเมื่อมีคนทักท้วงแล้ว

ก็ในเมื่อเสียงข้างมาก
เขาบอกว่ามันทำอย่างนี้ได้ ครับ

เพราะเสียงข้างมากก็ยังคงแบบเดิมยืนยันต่อไปใช่ไหมครับ
วิธีการอยู่ที่การตั้งประเด็นฮะ ครับ ค่ะ
เช่นถ้าตั้งประเด็นว่า ถ้าขอให้ทบทวนมติ
ไม่ใช่ยกเลิกนะฮะ ให้ทบทวนมติ ครับ ค่ะ
ความหมายคือว่าถ้าใครยืนยัน นะครับ
ถ้าใครยืนยันว่ามตินี้ถูกต้องแล้ว

ถ้าศาลถ้าศาลท่านมีคำสั่งอย่างนี้เลยรับผิดชอบไปนะ
ถ้าใครยืนยันว่ามตินี้ถูกให้ยกมือ

แต่นี่ตั้งแต่เช้าผ่านมามันยังถกกันอยู่เรื่องนี้อยู่นะอาจารย์สุภาพ

ต้องดูการตัดสินใจของอาจารย์พนเหรอฮะ

จะยอมให้มีการโหวตหรือไม่ นะครับ อ่า
ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ทาง ฝั่งอีกข้างหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ
ความจริงมันไม่มีอีกข้างนะอาจารย์สุภาพ

นะครับกับทางสวเนี่ยนะครับ
อาจจะกังวลใจไหมว่าเดี๋ยวกลับมาคุณพิธาอีกทีหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ ครับ
แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในทางการเมืองเนี่ยนะครับมันมีผลอยู่แล้ว
ข้อที่เถียงกันเนี่ยนะครับไม่ใช่ข้อกฎหมายนะ ที่เถียงกัน

วิธีการที่ผมอยากจะเรียนทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า
ก็พูดได้ว่าลงมติไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ทีนี้พอมีคณาจารย์ก็ทั อ่าฮะ
ยังยืนยังเดินหน้าต่อเนี่ย ถ้าหากต้องมีความรับผิดใดๆ

ถ้าอย่างนั้นก็ให้สภาทบทวนเสีย
ให้สภาทบทวนเสียเป็นทางออกที่ดีที่สุด

เถียงกันไปเถียงกันมาถ้าปล่อยให้โหวต

แต่อาจารย์ปริญญามีมุมว่า
เฮ้ยถ้าตั้งประเด็นใหม่

จะบันทึกไว้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
แล้ววันหนึ่งสารตัดสินออกมาให้คุณ

ใช่ครับมันต้องเป็นมุมแบบนี้ครับ
คือเพราะมีเสียงทักท้วงแล้วสารนูลก็

แล้วเนี่ยนะครับ สภาเนี่ยควรต้อง

กับว่าตั้งแต่เปิดสภามาตั้งแต่เช้าเนี่ย
ก็มีประเด็นนี้แหละฮะทบทวนว่าจะ
จะเอามาคุยกันอีกได้ไหมในสภา

เป็นข่าวมาบอกว่าถ้าวันนี้ไม่มีการโหวตนายก

ปิดสวิตช์สวไปซะเลย
อันนี้ผมก็มองว่ายิงนกไม่หวังผล

ก็รู้อยู่แล้วว่า
การที่จะโหวต วาระ

คือรัฐมนูลเนี่ยเขาป้องกันให้

คราวนี้ไม่ใช่เสียงข้างมากอย่างเดียวนะ

ต้องมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของฝ่ายค้านด้วยนะ

แล้วต้องมีหนึ่งในสามของสวด้วยนะแปดสิบสี่นะ

ก็เสนอเพื่อจะปิดสวิตช์สว
ก็ได้แค่หกสิบคน เอ๊ะคราวนี้

แล้วเพื่อคิดว่าสวเขาจะลงให้

เขาไม่เอาแค่สองเจ็ดสองนะเขาจะร่างใหม่ทั้งฉบับ

ในส่วนของก้าวไกลเนี่ยเขาคงจะต้องการ

ที่ท่านงดออกเสียงที่ท่านบอกท่านจะ
ปิดสวิตช์สวเนี่ย ปิดสวิตช์ตนเองเนี่ย ครับ

ท่านก็ต้องเห็นด้วยกับการตัดอำนาจตัวเองออกไปสิ ครับ

พูดง่ายคือมันกลับมาทิ้มแทง

ดูที่ท่านจะตอบอย่างไรนะครับ

แผนการเขาเนี่ยนะครับเอ่อเขา

เพราะเหตุที่ต้องทำแบบนี้ต้องปล่อยมือก้าวไกลเนี่ยนะเป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญ กระโทษรัฐธรรมนูญต้องร่างใหม่ ครับ

ผมเข้าใจว่าคงเหมือนกับต้องการมาบอกกับประชาชน ว่าเหตุที่จำเป็นต้องปล่อยก้าวไกลเพราะรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มีอะไรมาแทนกันว่าแม้ว่าจะไม่ได้จับมือกับก้าวไกลแล้วแต่จะสัญญาว่าจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ทั้งฉบับ พอจะมาแทนกันทีนี้ มันก็จะมีประเด็นข้อนี้นะครับในการอภิปรายกัน ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ครับ
เช่นถ้าผมเป็นสวที่ที่ที่ที่คิดอะไรในใจสักอย่างอยู่ ผมบอกไอ้สองเจ็ดสองไม่ต้องแก้หรอกเอาแบบเอาแบบเพื่อไทยเขาดีกว่า
จากร่าง รัฐธรรมนูญให้แล้วเนี่ยนะตั้งสสว ภายในสองปีแล้วเนี่ย ครับครับ
ยังเอานโยบายของพรรคก้าวไกลเกือบ ทั้งหมด ไปขันอาสาว่าไปทำ แทนให้ รวบรวบมาเลย เออ ครับ เยอะเลย
เพื่อจะลดความกดดันที่คนที่ว่าเฮ้ยคุณไม่เอาก้าวไกล
ผมไม่เอาเข้าไปนะแต่ผมไปทำงานให้เขา ครับ
เรื่องอะไรเรื่อง กีดกันทางการ ค้า เรื่อง สมรสเท่าเทียมทางเพศเรื่องสุรา ก้าวหน้ายกเลิกการเกณฑ์ทหารสมัครใจ เป็นอาหาร สมัคร ใจอ่าฮะ ครับ ใช่
เรื่องอะไรปฏิรูปกองทัพ คล้ายๆกับว่าผมขันอาสาไปทำให้
ถึงแม้ว่าก้าวไกลจะไม่ไปคล้ายอย่างนั้นนะ